มาลุ้นค่ะน้องชายกำลังจะจับใบดำใบแดงโอ้ยตื่นเต้นไปด้วยนะคะ
ช่วงนี้เป็นเทศกาลการคัดเลือกทหารประจำปีเลยคุณผู้ชม ดิฉันเนี่ยก็ลุ้นเอาใจช่วยทุกคนด้วยนะคะ
รุนสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบก่อนออกไปทำงานแล้วนะคะ
ช่วงนี้ใครจะออกไปไหนมาไหนอย่าลืมพกร่มกันด้วยเพราะว่าฝนยังคงตกหนักตลอดทั้งสัปดาห์แล้วก็ดูแนวโน้มว่าจะตกต่อเนื่องไปตลอดทั้งเดือนด้วยเหมือนกัน
โดยเฉพาะพื้นที่ทางตอนบนของประเทศคือภาคเหนือและภาคอีสานแต่ขณะที่ตอนกลางและตอนล่างของประเทศอย่างกลางตะวันออกและภาคใต้ก็ยังมีฝนตกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
เห็นเลยนะคะว่ายังคงมีกลุ่มฝนที่แสดงลักษณะก็คือสีส้มสีเหลืองเนี่ยปกคลุมบริเวณตอนบนของประเทศอย่างแถบภาคอีสานตอนบนแล้วก็รวมไปถึงภาคตะวันออกเนี่ยยังคงมีปกคลุมอยู่นะคะ
และตรวจสอบเพิ่มเติมจากเรดาร์ดาวเทียมพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะเห็นว่าเช้าๆนี้พื้นที่กรุงเทพอาจจะแค่ครึ้มๆแต่ว่าโดยรอบแล้วคือภาคตะวันออกแล้วก็คล้อยไปทางภาคตะวันตกเนี่ยฝนตกชุกเลยนะคะก็อาจจะทำให้เกิดฝนตกสะสมก็ต้องระวังเรื่องของน้ำป่าไหลหลากเอาไว้ด้วยค่ะส่วนปัจจัยอากาศดูจากแผนที่อากาศเลยนะคะยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำก็คือหย่อมความร้อนปกคลุมแถวเวียดนามและลาวและอีกหย่อมนึงนะคะก็ออกไปไกลหน่อยค่ะแถวบังคลาเทศแต่
ว่ายังถือว่าเป็นหย่อมที่อยู่ใกล้ชิดกันจึงทำให้เกิดเส้นสองเส้นนี้ก็คือร่องมรสุมบริเวณดังกล่าวจะมีความร้อนเยอะจึงต้องการลมและความชื้นเข้าไปค่ะมันจึงทำให้ลมเนี่ยก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดแรงขึ้นแล้วก็ยังมีหย่อมความร้อนนั้นอยู่ด้วยบริเวณที่อยู่ใกล้เคียงนั้นจึงทำให้เกิดฝนตกก็คือประเทศไทยนั่นเองนะคะตกช่วงไหนบ้างตรวจสอบจากโมเดล
ค่ะเช้าเช้าแบบนี้ตกแถวแถวตอนกลางของประเทศแถบอีสานเชื่อมต่อกับภาคกลางขอนแก่นชัยภูมิเพชรบูรณ์ลพบุรีนะคะส่วนคล้อยบ่ายไปแล้วค่ะก็จะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกค่ะบริเวณรับลมคือจันทบุรีจันชลบุรีจันทร์และก็ระยองด้วยขณะที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องคลื่นนะคะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรชาวเรือเล็กก็ควรที่จะงดออก

ตอนนี้ดิฉันขอไปลุ้นน้องชายก่อนนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ